สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะคะผู้ต้องหาในคดีช่อโกงจากการขายมือถือออนไลน์นะคะ
นางสาวพิยดาค่ะซึ่งตำรวจสภนาหวายเนี่ยได้มีการควบคุมตัว
ขึ้นรถผู้ต้องขังนะคะไปฝากขังที่ทันทะสถานหญิงที่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว
แต่ว่าช่วงเวลาก่อนที่เธอจะขึ้นรถเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าว
ถือเป็นการเปิดปากครั้งแรก
วันนี้พูดใช่ไหมพูดแล้วนะคะกับผู้สื่อข่าวเลย
แล้วเธอบอกว่าเธอเนี่ยถูกใช้เป็นเครื่องมือมีการพาดพิงไปถึงครอบครัวของแฟนนุ่มด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะนางสาวพิยดาทองคำพันธ์นะคะ
บอกว่าเสียใจที่ครอบครัวฝ่ายชายซัดทอดความผิดให้เธอ
เธอเพิ่งรู้ตัวว่าถูกใช้เป็นเครื่องมือ
แล้วขณะเดียวกันก็ยกมือไหว้แล้วก็ขอโทษครอบครัวน้องกล้องผ่านสื่อมวลชนด้วยค่ะ

ก่อนหน้านี้พ่อและแม่เลี้ยงของนางสาวพิยดา
ไปที่สพนาหวายนะคะไปร้องขอความเป็นธรรมกับสื่อมวลชน
เพราะว่าเมื่อเช้านี้ตำรวจเอาหมายค้นไปที่ห้องพัก
รีสอร์ทที่พ่อกับแม่เลี้ยงของนางสาวพิยดาเปิดห้องพักผ่อน
โทรศัพท์มือถือสี่เครื่องรวมถึงเอกสารในห้องพักทั้งหมด
เอามาตรวจสอบด้วยนะคะ พ่อกับแม่เลี้ยงเนี่ยบอกว่า เหมือนถูกกลั่นแกล้ง
โดยเฉพาะถูกยึดเงินสดที่จะใช้ประกันตัว
แล้วก็บอกว่านางสาวพิยดานั้นซัดทอดครอบครัวฝ่ายแฟนนุ่มว่าเป็นตัวการ
เพราะฉะนั้นอยากให้ตำรวจตรวจสอบเส้นทางการเงินของครอบครัวฝ่ายชายด้วย
ส่วนทรัพย์สินของลูกสาวนั้นมาจากการขายเสื้อผ้าออนไลน์ค่ะ ไปค้นห้องยึดเงิน ถามว่าเงินกูกูก็ต้องไปหาหลักฐานมาอีกแล้วกูจะประกันตัวลูกกูทันไหม เนี่ยเราอยู่บนดอยเนี่ย ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างทำทำคือเดียบอยากทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้แล้วน้องก็บอกว่าทุกอย่าง เหมือนพยายามบล็อกทุกอย่าง
แม่แม่ผู้ชายเป็นคนทำ บ้านเขาเป็นคนทำหมด น้องเป็นคนพูด อันนี้คือทางฝั่งครอบครัวนางสาวพิยดานะคะ
ด้านแฟนนุ่มของนางสาวพิยดาค่ะได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ
รายการหนึ่งบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่แฟนสาวทำแต่อย่างใด
แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีปัญหาแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
มีเจ้าหน้าที่มาสอบสวนทำให้ครอบครัวของตนเดือดร้อนวุ่นวายแล้วก็เครียดมาก
ครั้งนั้นฝ่ายหญิงสัญญาว่าจะไม่ทำอีก
ครั้งนี้เกิดมีข่าวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งอีก
แต่ว่าคราวนี้จะไม่ทนหรือให้โอกาสอีกต่อไปแล้ว
นี่คือแฟนนุ่มนะคะส่วนแม่ของแฟนค่ะนางสาวอังคณาเพตระกูล
บอกกับไทยรัฐทีวีบอกว่ารู้สึกโกรธที่ตนเองต้องโดนร่างแหไปด้วย
เพราะว่าบ้านบ้านของเธอก็ตกเป็นของกลางไป
เนื่องจากว่าเธอไปยืมเงินนางสาวพิยดามาดาวบ้าน

เป็นของขวัญวันเกิดให้กับลูกชายของเธอด้วยเงินสด
เธอก็ไม่รู้ว่านางสาวพิยดาเอาเงินมาจากไหนแล้วไม่ได้เอกใจด้วย
ก็คิดว่าการขายเสื้อผ้าออนไลน์คงจะได้เงินเยอะ
ขอยืนยันว่าครอบครัวของเธอนั้นไม่มีส่วนรู้เห็น
หรือ เกี่ยวข้องกับ เหตุการณ์ นี้ค่ะ มีร้าน ไอโฟนนะคะ เพราะว่าเขาชอบ นั้นเราอะก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเราให้เขาค้นบ้านแสดงความบริสุทธิ์ใจทุกอย่างอะค่ะแล้วก็บอกว่าเกี่ยวกับการโอนเงินเนี่ยที่มันพัวพันอยู่กับมีบัญชีเราเพราะว่า พิยดาเขาเข้า
มาเขาก็เป็นเหมือนลูกเราใช่ไหมคะแล้วเราอะขายของอะค่อนข้างที่จะมีเงินหมุนเวียนเป็นเงินสด เราได้รับเงินสดลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พันเนี่ยเขาที่เขาขายเขาจะมีเงินอยู่ในช่องทางบัญชีทางออนไลน์อะค่ะ
ด้วยความที่เราเนี่ยไม่อยากเข้าไม่อยากเข้าธนาคารนะคะ
เราก็จะบอกว่าถ้าเขาต้องการใช้เงินสด ให้เขามาเอากับเรา

จะลักษณะนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเงินกันนะคะ
วันที่เขารู้ว่าตำรวจมา เขาขาดการติดต่อเราเลย
เขาไม่รับโทรศัพท์ไม่อะไรกับเราทั้งนั้นคือปล่อยลอยแพร่เรา
โดยที่ทำให้เรานี่ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนหรือยังไง
มาดูทางฝั่งทนายความของนางสาวพิยดาค่ะ
นายวิเชียนอินเรนนะคะก็บอกว่าจะเตรียมเอกสารหลักฐานทั้งหมด
ไปประกันตัวนางสาวพิยดาที่ศาลต่อไป
ส่วนเรื่องที่พ่อกับแม่เลี้ยงถูกยึดทรัพย์ไป
ทนายจะยื่นร้องขอทรัพย์สินคืน
เพื่อนำทรัพย์สินตรงนั้นมาใช้ประกันตัวนางสาวพิยดาค่ะ
นางสาวพิยดาตอนนี้ก็มีสามข้อหานะคะที่ตำรวจแจ้ง
ก็คือช่อกงประชาชนนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แล้วก็ฟอกเงิน สามข้อหานี้ค่ะ
มาดูข้อมูลจากตำรวจไซเบอร์กันบ้างครับ
เขาบอกว่าข้อมูลคดีช่อกงของคุณพิยดาเนี่ยนะ
พบว่ามีการแจ้งความไว้ทั่วประเทศมากกว่า สี่สิบ คดีฮะ
แล้วก็เตรียมจะส่งข้อมูลให้สถานีตำรวจต่าง
มีสถานีไหนส่งไปส่งไปส่งไป
แล้วให้ออกหมายจับพร้อมกันนะฮะ
เดี๋ยวจะได้อายัดกันต่ออายัดกันต่อเป็นคดีคดีคดีไปนะครับ
นี่คือพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับ

เปิดเผยความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวน
เพื่อดำเนินคดีกับนางสาวพิยดา

ว่าขณะนี้นะครับจากการสืบสวนเนี่ย
พบว่าผู้ต้องหานะครับใช้บัญชีของคนอื่น
หรือที่เรียกว่าบัญชีม้าฮะ

เพื่อโอนถ่ายเงินไปยังบัญชีส่วนตัวของผู้ต้องหา
โดยพบว่ามีบัญชีที่เชื่อมโยงไปถึงผู้ต้องหา สี่สิบ บัญชี
ขณะนี้ตำรวจทราบบุคคลที่เป็นเจ้าของบัญชีแล้ว
และเตรียมออกหมายเรียกมาสอบปากคำถึงสาเหตุ
ในการไปเปิดบัญชีรับโอนเงินให้เขาเนี่ย

มีการว่าจ้างบุคคลให้เปิดบัญชีให้
ให้บัญชีละ แปดพัน บาทโดยว่าจ้างเปิดบัญชีผ่านโลกออนไลน์ครับ
ขณะที่พบข้อมูลนะครับการแจ้งความทั่วประเทศ
มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความมากกว่า สี่สิบ คดี
และในกรุงเทพมหานครมีมากกว่า ยี่สิบ คดีครับ
แต่บางพื้นที่เนี่ยยังไม่สามารถออกหมายจับได้
เนื่องจากไม่มีข้อมูลทางเทคนิคไปยื่นต่อสาร
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการทำข้อมูลทางเทคนิค
ที่จะใช้ในการขอสารออกหมายจับได้
และจะส่งต่อไปยังสถานีตำรวจต่าง

ขณะที่ทนายรณรงค์แก้วเพชรครับวิเคราะห์ข้อต่อสู้
ในคดีช่อกงของนางสาวพิยดาเนี่ย
ที่เบื้องต้นให้การปฏิเสธกับพนักงานสอบสวนไปนะฮะ
บอกว่าหนึ่งพิยดาปฏิเสธก่อนทุกข้อกล่าวหา
เพราะเป็นสิทธิของผู้ต้องหาและมันก็เป็นเทคนิค

พิยดาอ้างว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง

เป็นการปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนร่วมกับการกระทำความผิด
พิยดาบอกว่าไม่ได้จ้างใครเปิดบัญชี
และไม่รู้จักกับเจ้าของบัญชีเลย
จุดประสงค์คือลองเชิงตำรวจว่าจะเชื่อมโยงข้อมูลเส้นทางการเงินได้หรือเปล่า
พิยดาบอกว่าไม่ได้โกงใครเลยประเด็นนี้นะครับ
ให้การว่าไม่ได้รับเงินมาเลย
ไม่ได้มีนิติสัมพันธ์กับผู้เสียหาย
พิยดาจะใช้ทางนี้ก็คือผิดสัญญาทางแพ่ง
จะใช้ในสัญญาที่สืบเจอเส้นทางการเงินครับ
แล้วพิยดาก็อาจจะบอกว่าเป็นการผิดสัญญานะฮะ
รับเงินมาจริงแต่ส่งมอบของล่าช้าท้ายที่สุด
เดี๋ยวสารท่านก็จะเป็นคนตัดสินฮะ